เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน
กับร้านก๋วยเตี๋ยวข้างสู่สารที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากเหล่าผู้กล้านักรีวิว
ร้านนี้เขาการันตีความอร่อยด้วยยอดขายห้าร้อยชามต่อวัน

กับความเชื่อเพราะบารมีของหลวงพ่อเกษร
ขอให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองโชคลาภก็ถูก
จัดหนักจัดเต็มกันต่อมาอิ่มอร่อยกับร้านลาบเป็ดรสจัดจ้านย่านทาวน์อินทาวน์

เดือนหนึ่งก็โอ้โหครึ่งค่อนล้านแล้ว
พร้อมเส้นทางการทำมาหากินที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและการหักหลัง
ดีคือดีเขาก็ออกกันไปบางคนก็ไปทำหน้าเป็ดในเรือง
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

การวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
ที่ทำเหมือนยูทูบเบอร์มาตามล่าท้านู่นท้านี่ไม่ได้มาท้าใครทั้งนั้นนะ
ของผมน่ะเป็นยูทูบเบอร์ที่ตามล่าของอร่อยต่างหากเล่า
แต่อย่าเพิ่งสงสัยทำไมผมเข้ามาในนี้
เขาว่ากันว่านะของอร่อยนั่นน่ะอยู่แถวสุสานนี่แหละ
แต่อยู่ตรงไหนของสุสานก็ดันไม่บอกไง

ฮะ ฮะ ฮะ

ได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชม
รู้ได้ไงอะกำลังหาร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ

ตามหาร้านอร่อยก็ไปดูที่ตั้งร้านให้
ดีนะครับร้านก็ชื่อก๋วยเตี๋ยว
ช้าก็จริงแต่ไม่ได้ตั้งอยู่

เขาตั้งอยู่อีกฝั่งกำแพงของป่าช้าวัดท่าพระย่านจรรย์สนิทวงต่างหากล่ะครับพี่อาร์ม
ร้านนี้นะครับต้องบอกว่าโด่งดังเป็นพลุแตกจากบรรดานักรีวิวและยูทูบเบอร์มากมาย
ด้วยสถานที่ตั้งของร้านที่อยู่ติดกับป่าช้าแบบใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อโอ้โห
แถมแต่ก่อนเนี่ยครับเขาเปิดขายตั้งแต่ตีหนึ่งทำให้หลายคนต่างพากันอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศอันแสนวังเวง
ไปพร้อมกับการลองลิ้มรสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่ให้เยอะแบบไม่มีกั๊กแต่ขายในราคาถูกแสนถูก
เรียกว่าคุ้มสุดสุดเลยล่ะครับ เอาล่ะเราเดินทางมาถึงแล้วกับร้านก๋วยเตี๋ยวป่าช้า
เข้าไปข้างในกันเลย สวัสดีครับ ป้าชิด ก๋วยเตี๋ยวป่าช้าในตำนาน
ขอถามก่อนเลย คิดยังไง มาเปิดก๋วยเตี๋ยวข้างป่าช้าแบบนี้
ไม่จริงมันไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวป่าช้าหรอก
จริงจริงแล้วอะนักร้องเขาเป็นคนตั้งให้ อ๋อนักลงนักร้องตามผับตามบาร์
ใช่ใช่เขาจะมารวมกันอยู่ที่เนี้ย แล้วพวกผู้ชายก็บอกว่าเฮ้ย อ๋อเหรอ
ลุงนี้กูไม่ไปเที่ยวดีกว่าคาเฟ่กูมาร้านป้าชิดดีกว่า อะ
ก็เลี้ยงนักร้องแค่ชามละสามสิบบาท ชามละสามสิบบาท
ขายถูก ขายถูกด้วยแล้วอร่อยด้วยถ้าใครไม่มีเงินบอกให้กินฟรีด้วย
วันเกิดก็แจกเพราะเราไม่มีลูกไง เอาได้เลยค่ะถ้าหลอกเนี่ยไปที่รับแน่กี่คนก็ อยากจะรับไปเลี้ยงสักคน
บอกว่าร้านเนี้ยจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวมันหลากหลาย มีครบจบในที่เดียว เนื้อหมูไก่ แล้วเนื้อนี่ก็ต้องตุ๋นเอาไว้ก่อนเลยตุ๋นไว้ก่อนวันหนึ่งอะ สามสิบโลหมดเลย วันหนึ่งเราต้องเตรียมเยอะไหม ต้อง
ว่าแต่ก่อนเนี่ยครับร้านป้าชิดเขาขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะแถมขึ้นชื่อลือชาใน
มาเนี่ยนะใช่เราเลยปรับเปลี่ยนเพิ่มเนื้อหมูหมูเฮ้ยเดี๋ยวนะมีไก่ด้วย ไก่ตุ๋นใช่ไหม ที่ต้องทำเนี่ย ไก่ด้วย ใช่
เพราะว่าเรามันแค้นครับแค้นใจเหรอ ใช่ก็เราไปกินที่อื่นมันนิดเดียว
อ่ากินที่อื่นแล้วนิดเดียว แล้วมันทำไม นิดเดียวเออ
เราก็เลยมาขายเองเลยเราก็เลยมาเอาเป็นน่องไปเลย
น่องก็เริ่มเลยอะแค่สามสิบบาท อยากกินขาไหมล่ะ
อยากกินขาไหมล่ะขาไก่ ไม่เอาไม่เอา ตีนไงตีนไหมคะ
พอมีนะมีเรื่องจริงจริงเลยเรื่องตีนเนี่ยเขาบอกว่าแม่ค้ามีอะไรที่แปลกไหม
มีค่ะมีอะไรอะตีนไง จริงๆอะมันฟักปืนออกมาเลยนะ อุ้ย
แล้วทำไงทำไง ทำไงอะก็บอกไอ้หนูฟังให้ดีก่อน
ป้ามีตีนแต่ตีนไก่ ปะโถ เขาเลยใจเย็น
ขอโทษป้าชิดอยู่ป้าชิดวันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอ
บะหมี่ไก่เส้นหมี่แห้งเนื้อแล้วก็เส้นเล็ก หมูสามเลย
งั้นจัดมาสามเลยนะ แน่นแน่นเต็มเต็มเดี๋ยว ได้เลยค่ะ
ไปนั่งชิมกันเลยดีกว่าครับ ไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว
เนื้อหมูเนื้อไก่ใครชอบเนื้ออะไรปาชิดเจ้าของร้านคนนี้
เขาสนองความต้องการให้ได้หมดนี่แหละครับคุณผู้ชม
ที่ทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าชิดถึงมีลูกค้าทุกเพศทุกวัย
ทุกสายอาชีพเพราะมาที่นี่ครบจบที่เดียว
แต่นอกจากเนื้อสัตว์ที่มีให้เลือกทุกอย่างแล้วเนี่ยครับ
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของป้าเขาก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะเขาใช้กระดูกเล้งมาต้มทำให้ได้ความกลมกล่อม
พร้อมกับส่วนผสมต่างอย่างซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
เม็ดพริกไทยเกลือเม็ดกระเทียมดองรากผักชี
แล้วยิ่งได้สดตอนร้อนเนี่ยบอกเลยว่าโล่งคอเลยใช่ไหมล่ะครับ
พี่อาร์ม น้ำซุปอร่อยมากคือมันหอมหวานอะ
แล้วเวลาแกตุ๋นน่องไก่มาเนื้อมันนุ่มมันยุ่ยพอดีเลยนะ
แล้วทานกับเส้นหมี่เหลืองอันนี้แนะนำลองมาทานดู
ไปที่ เส้นเล็กน้ำตกหมู จะบอกว่าน้ำตกในรสชาติของน้ำ
น้ำซุปเขาเข้มข้นมากมากเลยนะแล้วเนื้อหมูสดเขาดีอะ
ลูกชิ้นเขาก็หนึบดีด้วยเอ้าอีกชามหนึ่งหมี่แห้งเนื้อตุ๋นครับ
เตี๋ยวเนื้อเขาอร่อยมากเลยนะครับคือเนื้อตุ๋นเขาน่ะ
คุณแทบไม่ต้องเคี้ยวอะไรมากเลยละลายเลยอะแล้วตัวเนื้อของเขา
เวลาคุณทานไปพร้อมกับเส้นก๋วยเตี๋ยวรสชาติของความหอมของเนื้อน่ะ
มันก็อยู่ในปากอะมันเหมือนกับกลมกล่อมอยู่อย่างนั้นอะ
คุณผู้ชมแล้วลูกชิ้นเนื้อเขาดีมากเลยนะ
อร่อยทั้งนั้นเลยแต่อย่างนี้เพิ่มความอร่อยอีกไหม
แกบอกว่ามีเคล็ดลับแล้วคนที่มาทานนี้เนี่ยเขารู้ดี
พริกเผาสูตรเด็ดของป้าแกเนี่ยตักขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไม่ต้องใส่ไปเยอะขนาดนี้นะเอามาให้ดูเฉย
หรือน้ำปรุงรสเต้าหู้ยี้ให้นึกถึงเย็นตะโฟคุณผู้ชม
อารมณ์แบบนั้นแต่จะเป็นแบบว่ารสชาติจะเพิ่มเติมในเรื่องของความเปรี้ยว
เปรี้ยวความหอมของก๋วยเตี๋ยวนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้
นี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมคนถึงได้มาทานร้านนี้กันเยอะมาก
ถึงแม้ว่า บรรยากาศ
หวังเวงแต่อร่อย อย่างที่พี่อาร์มบอกนั่นแหละครับว่า
จากรสชาติที่อร่อยและราคาถูกแล้วบรรยากาศที่อยู่ติดกับป่าช้าแบบนี้
หลายคนอาจจะหลอนแต่สำหรับบางคนมันช่างท้าทาย
กลายเป็นเรื่องที่ชวนให้อยากจะมาลองสัมผัสสักครั้งหนึ่ง
ว่าแต่มีเรื่องราวอะไรแปลกเกิดขึ้นบ้างไหมล่ะครับ
ถามจริงป้าชิดเคยเจอเรื่องแปลกบ้างไหม
ไม่เคยแต่ว่ามีลูกค้าเคย

นี่นะ ไม่ไม่เพราะเรานอนเปิดไฟทุกวัน
ใช่ไหมผีมันก็ไม่มา ผีเลยไม่มาใช่จริงจริง
ลองปิดไฟสิ ไม่เอากลัว คือกลัวความมืดอะ
เอางี้เราไม่เคยเจอ

ยังไงยังไง บางคนก็เจอผู้หญิงใส่ชุดไทย

เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เขาก็ว่ามารอใคร

เห็นบอกว่ามีแท็กซี่
ตั้งใจจะมากินอาหารที่ร้านมากินก๋วยเตี๋ยวของเรา

แต่ก็แต่เราเปิดแต่เขาเห็นว่าเราไม่เปิด

แต่ว่าบางคนที่เขาแท็กซี่เขามาส่งผู้โดยสาร
เขาก็มองเฮ้ยมันผีหรือคนกันแน่วะมันทำไมเยอะอะ
คือคนเยอะเลยอะที่ร้านเราคนจะเยอะไง
พี่ขับผ่านไปก็เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยเฮ้ยมันผีหรือคนวะ
เดี๋ยวนะที่เห็นมากินกันเยอะบางทีไม่ใช่คนเหรอ?
ก็เขาบอกว่ามันไม่ใช่คนแล้วมันคนหรือผีวะเพราะว่าที่ที่ไหนก็ไม่มีเปิดไง
แล้วมันอยู่ติดกับป่าช้าแล้วคนมันเยอะ เท่านั้นไม่พอเห็น
บอกเรื่องของเรื่องต้นตาล เฮ้ย โอ้ต้นนี้เหรอ นี่ไง เนี่ย อืม
ต้นข้างหลังนี่เองคุณผู้ชม ถ้าใบมันร่วงมันจะเสียงดัง อ๋อเหรอ
มันจะแบบเสียงเหมือนเหมือนเหมือนอย่างซาวหนังผีอะ ฟู ลงมางั้นอะ
คนก็มองหน้ากันเฮ้ยมันคืออะไรเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกเป็นผีหัวขาด อุ้ย โอ้เอา
เอาก็แล้วแต่คนมองคนจินตนาการอะเนาะ
มันก็มีแต่ว่าเราไม่เห็นแค่นั้นเอง
ก็คือเขาคงอยากให้เราขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้

เรียกว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวความหลอนที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยล่ะครับ
แต่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่า
ก่อนป้าชิดจะมาตั้งร้านอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นด้วยล่ะครับ

สงสัยเขาไม่ได้ขอสมาลาโทษอะไรเราก็ไม่รู้นะ โอ้แต่เรื่องต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเขามีความเชื่อ
ว่าเคยไปขอหลวงพ่อเกษรเรื่องของการมาอาศัยอยู่ที่นี่ถูกไหมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าชิดก็น่าจะมีความเคารพสัทธาในตัวหลวงพ่อเกษร
ใช่ ยังไงบ้างครับ ขอให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองแค่นั้นเอง นี่ไง
คลาภก็ถูกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรป้าชิก็ไปบนข้างข้างบ้านอะ
เขาถูกรถชนอืมคือรถชนอะรถรถดูไม่ได้อะเออ
แต่คนไม่เป็นไร นอกจากหลวงพ่อเกษรจะมีความศักดิ์สิทธิ์
เป็นที่บูชาของป้าชิดและผู้คนในระแวกนั้นในเรื่องของการค้าขายแล้ว
หลายคนยังนิยมไปไหว้ขอพรหลวงพ่อเกษรเรื่องสุขภาพให้แข็งแรง
หายเจ็บหายป่วยอีกด้วยล่ะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะทำให้ทุกคนร่ำรวยได้เสมอไปนะครับเพราะทุกคนต้องมีความพยายาม
ทนขยันขันแข็งและที่สำคัญต้องไม่ยอมแพ้ด้วยใช่ไหมล่ะครับ
พี่อาร์ม ย้อนกลับไปครับคุณผู้ชมก่อนที่ป้าชิดเนี่ย
จะมาขายก๋วยเตี๋ยวตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นทำอะไรฮะ
ตอนนั้นก็ส่งน้ำ เป็นเด็กส่งน้ำ ส่งน้ำ ส่งน้ำ แล้ว เกิดอะไรขึ้นยังไง
ถึงได้ปรับเปลี่ยนมาขาย ไม่ไม่มันขายไม่ดีไงห้างเปิดเยอะ
พอดีพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ ครับ เขาขายชามละสามบาทเอง
สมัยก่อนที่ตลิ่งชันอะ เราก็บอกเออ เราอยากขายบ้างว่ะ ครับ อ่า
เขาบอกเออเออขายสิเขาก็เอาชงชามอะไรมาให้เสร็จเลย เออ
ธุรกิจอื่นบางทีเขาก็ต้องดำเนินในช่วงกลางคืนเหมือนกัน
ซึ่งช่วงนั้นหาร้านทานอาหารเนี่ยยาก ที่นี่แหละครับ ไม่ได้หายาก
ป้าชิด ไม่แล้วมันถูกด้วยไงแล้วมันถูกด้วย
แล้วคุยกับเราก็สนุกด้วยเราก็ด่ามั่งคุยมั่งอะไรมันก็สนุกสนาน
อันนี้ต้องต้องพูดให้ฟังเลยถ้าถ้าพูดถึงเจอลูกค้า
ค้าประจำที่แบบไม่ได้เจอกันนานๆแล้วเขามามาทานร้านเรา นั่นแหละ
คำแรกที่เราจะบอกเขาคืออะไร มึงหายไปไหนมาคิดถึงนะมึงรู้
อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมบอกว่าเฉพาะบางคนนะ
เฉพาะลูกค้าที่เขาสนิทกันซี้กัน
ถ้าแบบว่ามาเนียนแบบขึมนี่
ไม่กล้าเล่นนะกลัวเดี๋ยวเขาสวนเอา
ความเป็นกันเองและการกระเซาเยาว์แห่ของป้าชิดแบบนี้นี่แหละครับ
ที่ทำให้ลูกค้าเขารักและติดใจถึงแม้ว่าตอนนี้จะปรับตัว
ตามสถานการณ์มาขายตอนเที่ยงจนถึงหัวค่ำแต่ลูกค้าประจำตอนกลางคืน
ก็ยังแวะเวียนมาทานและมาแซวป้าชิดอยู่เหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมครับ
นี่แหละฮะตัวอย่างของการตั้งใจทำมาหากินร้านนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้กับสุสานเนี่ย
ยังมีคนมาทานอะดั้นด้นมาทานถึงที่นี่เยอะเลย
ผลเพราะว่าตั้งใจทำทำออกมาแล้ว ไม่แล้วเรา
แล้วเราก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวด้วยเพราะเราเป็นสายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ยังไงเราก็ต้องกินของเราด้วย ที่บอกว่าต้องกินของเราเพราะอะไร
ก็เรารักที่จะทานเรารักแล้วที่จะทำอยากจะบอกคนที่เขาแบบว่าประสบ
ปัญหาหรือแบบคิดอะไรไม่ออกในเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจอโควิดสิบเก้าไปบางคนท้อไปเลย
อย่าไปท้อลูกถ้าเราท้อเราจะไม่ทำถ้าเราตั้งใจจริงอะไรก็ทำได้
แล้วทุกอย่างจะขายได้แล้วก็ประสบความส
ต่างที่ดูผมอยู่ตอนนี้เนี่ยผมขอถามคำหนึ่งได้ไหมครับร้านของคุณเนี่ยมีรางน้ำอยู่หรือเปล่าถ้ามีแนะนำเลยนะ

ย้ายไปไหนดีวันนี้สินแสชัยมีคำตอบเรื่องของฮวงจุ้ยมาฝากนะครับ
ได้เวลาที่สินแสชัยจะนำศาสตร์พลังของห่วงจุ้ยไปช่วยเหลือทุกคน
เฮงปังรวยกันอีกครั้งวันนี้ยังอยู่ที่ตลาดสาลายา
จังหวัดนครปฐมมีแม่ค้าร้านซูชิเขาขอความช่วยเหลือมา
ว่าขายดีแค่ไหนแต่ทำไมมันมีเหตุให้ต้องเสียเงินตลอดเวลา
สินแสชัยจ๋าช่วยแม่ค้าคนนี้ทีนะครับ ครับสวัสดีครับ
ผมสินแสชัยพลังห่วงจุ้ยแห่งฟ้าดินนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดศาลายา
อยู่ที่หน้าร้านคุณเก๋ซูชินะครับสวัสดีครับคุณเก๋
จากที่ได้สำรวจร้านนี้มีจุดอะไรที่ควรจะต้องแก้ไขและสามารถให้คุณผู้ชมนำไปปรับใช้ได้บ้างไหมล่ะครับสินแส
จุดอ่อนที่สำหรับฮวงจุ้ยที่ร้านคุณเก๋เนี่ยนะฮะมีสองจุดที่ไม่ค่อยดีก็คือเตาไฟและรางน้ำข้างบนด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดแจงจัดแก้สองจุดนี้ผมเชื่อว่าเหลือทรัพย์ได้มากนะครับ ตามความเชื่อแล้ว
รางน้ำมันผิดห่วงจุ้ยยังไงล่ะครับสินแสช่วยอธิบายทีนะครับ บนเหนือเตาไฟตัวนี้นะฮะ
จะมีรางน้ำมันก็จะถึงสุขภาพการเงินไหลแบบไร้เหตุผล ได้ยินแบบนี้แล้ว
คงต้องรีบแก้ไขโดยด่วนว่าแต่จะต้องทำยังไงล่ะครับ
เราเอาเตาไฟตัวนี้เลื่อนออกไปนิดนึงก็แก้ได้แล้วครับ
การจับจ่ายใช้สอยที่มันผิดเนี่ยมันผิดเพราะเตาไฟ แค่นั้นเองอย่างอื่นไม่ได้ผิดเลย
ถือว่าแก้ไม่ยากเลยล่ะครับคุณผู้ชมรีบไปสังเกตเลยนะครับ
ว่าเหนือเตาไฟของเราเนี่ยมีรางน้ำพาดผ่านอยู่หรือไม่
ถ้ามีเลื่อนออกไปให้พ้นแนวรางน้ำเพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้การเงิน
และสุขภาพดีขึ้นตามที่สินแสบอกแล้วล่ะครับ
แต่คุณเก๋เจ้าของร้านเขายังมีคำถามคาใจที่เชื่อว่าใครหลายคน
ต้องสงสัยเหมือนกันอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะครับคุณเก๋

มันเขาเรียกว่าเป็นทางสามแพร่งไหมคะ
น่ะสิครับตำแหน่งแบบนี้เนี่ย
มันใช่ทางสามแพร่งใช่ไหม
แล้วแบบนี้เนี่ยมันมีผลกับร้านค้า
ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ยังไงบ้างล่ะครับสินแส
ใช่ครับแต่ทำสามแพ่งอันนี้เป็นสามแพ่งที่ดี
ร้านอาหารอยู่ที่ตามสามแพ่งจะขายดี
จะเป็นตัวที่ประชุมทางกันเลย
แต่ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยอยู่สามแพ่งจะไม่ดี
แบบนี้นี่เองร้านค้าที่ตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่ง
ได้ยินแบบนี้แล้วก็คงจะอุ่นใจไปตามตามกัน
เพราะตามความเชื่อทางสามแพร่งสำหรับการค้าขาย
ถือเป็นจุดประชุมของเหล่าผู้คน
นั่นก็หมายถึงว่าบริเวณนั้นจะมีลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างมากมาย
แต่ถ้าเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนก็อาจจะทำให้วุ่นวายได้นั่นเองล่ะครับ
ใครที่กำลังมองหาทำเลค้าขายอยู่
ทางสามแพร่งก็ถือเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ
เอาไปปรับใช้รับรองรู้เรื่อง
เฮงปังรวยแน่นอน
อย่าลืมนำไปปรับใช้เหมือนที่สินแสบอกนะครับ
เฮียป้องและน้องใบตองเขาก็ไม่น้อยหน้า
กับร้านอาหารอีสานชื่อดัง
เหล่าคนทำงานกองถ่ายต้องรู้จัก
กับร้านนี้เลยครับนายเรืองลาบเป็ด

แหมเหมาะกับคุณชนะเขานะรับวันฮาโลวีนแบบนี้นะ

เขาไม่กลัวเขาไปเจอเพื่อนเขามีความสุข

ณร้านนายเรืองลาบเป็ดเป็ดเป็ดเป็ด
นี่บอกน้องตองเลยนะครับว่าร้านนี้เป็นร้านยอดนิยม
เหล่าชาวกองถ่ายที่อยู่แถวย่านนี้เลย

จะบอกว่ายิ่งดึกยิ่งคึกยิ่งสนุก
แล้วบอกเลยนะว่าพี่เรืองเนี่ยเขาทำร้านใหญ่โตถึงขนาดที่ว่าทั่วโลก
ทัวร์ลงก็ไม่ดีสิเหมือนที่เขาชอบในโซเชียลโดนลุมอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจว่าทัวร์แบบนี้จะดราม่าหรือไม่ดราม่า

ครับผมพี่เรืองทัวร์ลงใช่ไหม ใช่

นายเรืองลาบเป็ดร้านอาหารอีสานรสเด็ดตำนานความแซ่บกว่ายี่สิบปี
คนย่านทาวนอินทาวน์นี้เขารู้จักกันเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะคนที่ทำงานเบื้องหลังอยู่แถวนี้
และสายอาชีพที่เลิกงานดึก
ร้านนี้เนี่ยครับเขาทั้งถูกทั้งรสชาติจัดจ้าน
และด้วยความอร่อยนี้เองที่ถูกบอกต่อกันปากต่อปาก
จนถึงหูคนทำทัวร์ที่พานักท่องเที่ยวมาพักแถวนี้
ถึงกับต้องขอมาลองพิสูจน์ด้วยตนเอง
จนถูกใจขอจองร้านพาลูกทัวร์มาลง
เหมือนกับที่น้องใบตองบอกตั้งแต่ต้นแหละครับว่า
ร้านนี้เนี่ยก่อนโควิดเขามีทัวร์ลงอย่างไม่ขาดสาย
ไม่ใช่มีคนมาวิจารณ์จนทัวร์ลงแบบที่เฮียป้องบอกนะครับ
ไปเลย น้องต่ออ้าวเรื่องสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะเจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริง
เรืองครับน้องตองเขาบอกว่าร้านพี่เนี่ยเคยเจอทัวร์ลง
โดนดราม่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อทัวร์ชาวจีน คือเขามาเที่ยว ทัวร์จีนทัวร์จีน ครับผมทัวร์จีน
ทัวร์จีนที่มาเที่ยว มากินอาหารที่ร้านเรา ไทยๆเนาะและเมนู
ของร้านเรียกว่าเด็ดจนต้องใช้เป็นชื่อร้านเลยนั่นก็คือลาบเป็ดสงสัยว่า
มันทำไมอยู่ดีกลายเป็นเมนูเด็ดของร้านได้ครับพี่ เราเปิดมา
พี่มีความเรียกว่าอะไรมีฝีมือในการทำลาบเป็ดอยู่แล้ว ชอบทำลาบเป็ดกินตั้งแต่ ค่ะ
สมัยเป็นหนุ่มหนุ่มแปล ว่าเราต้องมีแบบสูตรเด็ดเคล็ดลับแน่นอน
เห็นว่าเป็นเมนูขายดีขายดีขนาดไหนพี่เรือง
เนื้อเป็ด ครับผม เฉพาะเมนูลาบเป็ดนะฮะ แล้วลองคิดดู
วันหนึ่งถ้า ยี่สิบ กิโลนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ประมาณนั้น เดือนหนึ่งก็โอ้โหครึ่งค่อนล้านแล้ว งั้นอย่างนี้น้องตองเราขอเอาแบบแมนแมนๆน่า
ชื่อเลื่องลือไปทั่วทาวน์อินทาวน์ถึงขนาดที่พี่เรืองเอามาเป็นส่วนหนึ่งของชื่อร้านถ้าไม่ได้จริงนะครับคงไม่กล้าเอามาตั้งรวมกับชื่อเขาแน่นอนและวันนี้พี่เรืองก็ใจดีใจดีเพราะเขาจะมาแบ่งปันสูตรการทำลาบเป็ดให้ทุกคนเอาไปทำกินทำขายกันด้วยล่ะครับว่าแต่จะทำลาบเป็ดสูตรนายเรืองใช้เป็ดอะไรก็ได้
เป็ดเชอรี่เป็นทานมันอย่างเงี้ยเหรอครับใช่ครับมันจะเหมาะกับทานทำราบอะไรใช่มันจะมีเนื้อเยอะเนื้อเยอะใช่ครับไซส์ขนาดไหนยังไงครับไซส์ก็ประมาณสองโลอ๋ออ่ะโชว์พี่มือหน่อยครับครับพี่เรืองครับอันนี้เราใช้เป็ดที่รวนแล้วใช่ไหมครับใช่ครับค่ะอย่างงี้เรามีวิธีทำยังไงให้เป็ดมันไม่มีกลิ่นสาบ

มากันได้นะที่ร้านรับเป็นในเรื่อง ใช่แล้วแล้วจริงจริงยังไม่ได้หมดแค่นี้นะพี่ป้อ
อีกเหรอ อีกหนึ่งเมนูที่เด็ดมากแล้วขายดีมากไม่แพ้ลาบเป็ด
ก็คือปากเป็ดทอด ปากเป็ดทอด อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนั่นก็คือ
ปากเป็ดทอดกรอบที่ขายดีไม่แพ้กันกับเมนูล่าเป็ด
วันนี้นายเรืองจะมาแจกสูตรวิธีการหมักการทำให้แบบฟรี
อีกหนึ่งเมนูไว้ให้กับแฟนรายการเอาไปทำกินทำขายแม่ใจบุญสุดๆเลยล่ะครับ
วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีเพียงแค่สี่อย่างกับน้ำมันหอยซอสปรุงรส
ซีอิ๊วขาวและพริกไทยใส่ลงไปปรุงรสกับปากเป็ด
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ ตอนทอดนี่นานไหมครับพี่?
ทอดรอบแรกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ทอดไว้ก่อน
สองเมนูด้วยกันแล้วนะคะเรียบร้อย ต่อไปคือ
ชิมนั่นเองเดี๋ยวถามพี่เรืองก่อนว่าวันนี้เตรียมมาให้เราชิมกันเยอะแยะขนาดไหนคะ
เยอะหลายเมนูมากเลย ชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลย
นายเรืองลาบเป็ดอาหารอีสานรสเด็ดซารตีมีเมนูให้เลือกเป็นร้อยร้อยเมนู
รับประกันความอร่อยโดยนายเรืองเพราะเขาลงมือควบคุมวัตถุดิบ
และการทำด้วยตัวเองทุกเมนูเลยล่ะครับ
แต่ถ้าใครรักพี่เสียดายน้องมองอะไรก็อยากกินไปหมดจนตาลาย
เลือกไม่ถูกเขาก็มีเมนูแนะนำอื่นอื่นไม่ว่าจะเป็น
คอหมูย่างไก่ย่างหมูย่างปลาร้าบอง
อ่อมไข่มดแดงตำกุ้งสดปลาร้า

สามารถบอกนายเรืองได้เลยครับ
นี้ได้เวลามาชิมความอร่อยกันแล้ว

รู้สึกว่าได้กินเนื้อเต็มเพราะเป็นเนื้อเป็ดล้วนนะครับ
เป็นเนื้อแบบแน่นๆ ไม่คาวแล้วก็ไม่เหม็นสาบ ไม่เหม็นสาบ
ความเผ็ดกำลังดีแล้วก็หอมเจียวนี่ทีเด็ดจริงจริง
ทำให้เราหอมขึ้นจมูกแล้วก็กรอบแซ่บอะครับ
อะต่ออีกอันหนึ่งก็ได้อันนี้อันนี้คือไส้เป็ดทอด
มันลักษณะมันจะคล้ายคล้ายไงคะ อืมจะกรอบ กรอบครับ
หอม เข้ากับซอสพริกได้ดีมากเลยครับ
มาค่ะคุณผู้ชมงั้นเราจะเริ่มที่เมนูปากเป็ดเหมือนกัน
เป็นว่า ภาพมาเปลี่ยนถ่ายแล้วครับ เอาเป็นว่าทริปนี้ทริปเทปนี้ไม่ต้องสวย
แต่มีความเป็นไข่มดแดงนุ่มมันมันกรึบกรึบ

การันตีความอร่อยโดยเฮียป้องและน้องใบต่อ
ใครผ่านมาแถวทาวน์อินทาวน์อย่าลืมมาลิ้มลองความเด็ดของอาหารอีสาน
ที่มีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายร้านนี้กันด้วยนะครับ
แต่กว่านายเรืองจะมีร้านใหญ่โตและเป็นที่รู้จักของเหล่านักชิมถึงทุกวันนี้
รู้หรือไม่ล่ะครับว่าเขาเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นเด็กยกฉากมาก่อน
ทำฉากทำเวทีทำบูธ
พศสี่สิบ ครับ ฟองสบู่แตก นั่นแหละคือจุดเปลี่ยน ค่ะ อ่าใช่
นายเรืองลาบเป็ดร้านอาหารอีสานชื่อดังย่านทาวน์อินทาวน์
เต็มไปด้วยเมนูแสนอร่อยแต่เบื้องหลังนั้นเนี่ยครับ
เส้นทางของนายเรืองเต็มไปด้วยความยากลำบาก
และเริ่มต้นจากการเป็นแค่เด็กยกฉากจนถึงช่วงฟองสบู่แตก
ทำให้ชีวิตทุกอย่างของนายเรืองต้องเปลี่ยนไปนั่นเองล่ะครับ
อยากรู้ชีวิตพี่เรืองพี่เรืองเป็นคนกรุงเทพป่ะฮะ
ไม่ครับร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด อ่าเป็นคนร้อยเอ็ด
เริ่มมากรุงเทพอะไรยังไงครับพี่?
นี่ออกจากบ้านตั้งแต่พศสิบเก้าไปเรียนหนังสือ อยู่อ่างทอง
อยู่กับญาติที่อ่างทองกลับเข้ามากรุงเทพ
ใช่ก็ได้วิชาจากพี่สาว
ทุกอย่างกันก็ขายข้าวแกงอยู่นานกับพี่สาว
ก็ออกจากพี่สาวมาก็

สู้ ค่ะ คือช่วงเอางี้ช่วงวัยรุ่นอะ ลายถุงเลยก่อนถุง
อยากลองทำงานอะไรทำเลย ขาย ขายของก่อนแล้ว ทำอะไรก่อนแล้ว
มาหมดเลย สุดท้ายมามาอยู่กองถ่ายได้ไงครับ
มีแฟนนี่นะ ครับ แฟนเจ๊แมวเขาก็เลยชวนบอกว่า
ไปทำงานแล้วกัน ขายของมานานแล้วไปทำงาน
เวลาไปทำงานดูสิ ตอนแรกเป็น messenger ค่ะ
ปีนึงปีกว่าๆเนี่ย ก็เปลี่ยน แต่มิเซนเจ้ก็เลยไปอยู่
พวกทำฉากทำเวทีทำบูธ สนุกไหมอะพี่ชีวิตในกองถ่ายอะ
เหมือนพวกเรา สนุกมันได้ทำงานกลางคืน ได้กินใต้เวที ได้เจอเพื่อนได้
นอนใต้เวที มีสังคมมีเพื่อน แล้วจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจออกจากงานประจำ ใช่

เงินเดือนก็ลด เบี้ยเลี้ยง
งานก็มันก็น้อยลงนะที่บริษัทที่ทำอยู่
ออกเลย ออกมาก็มีทุนอยู่ประมาณสักไม่ถึงหมื่นหรอกมั้งประมาณนี้แหละ ก็ไปซื้อ เคาน์เตอร์ ออกเลย
ก็คือลงทุนเป็นร้านแรกของเราคือร้านขายอาหารตามสั่งรถเข็นรถเข็น
แล้วมันมาเป็นลาบเป็ดได้ยังไงตอนไหนอะคะ ก็คือขายตามสั่งเนี่ยมันจะเลิกประมาณ
บ่ายสามบ่ายสี่โมงก็เลิกแล้ว แต่ทีนี้เราเป็นคนที่ชอบ ค่ะ ครับ
ดิ้ง ชอบดิ้ง เลิกงานก็กินเดี๋ยวชอบทำกับข้าวพวก ครับโอเคอ่า
อาหารอีสานกินกันอย่างนี้แหละ อ๋อก็เหมือนสมัยที่อยู่ต่างจังหวัด ครับ
ทำเองอะไรเอง เพื่อนผมก็บอกเอ้ยขายเท่านี้ก็ขายแล้ว
ขายอะไรไปเลย อ่าทีนี้ก็เลยแจกล็อกเดียว เอออร่อยทำอร่อย
ก็เลยมาเช่าเป็นเต็นท์เป็นหลัง อ่า แต่เห็นว่าถึงขนาดที่ว่าแบบ
ไม่มีตังค์ซื้อถุงใส่อาหารมาแล้วเหรอคะ มีมันไม่มีทุนหรือว่ามันน้อย
บางอย่างมันแฟนก็ไปหาเอากระดาษอะไรมาทำไว้
มันก็ไม่มีทุนอะนะพี่ก็ไม่มีทุน ทำยังไง
ได้แต่ทำกู้เงินเขาดิ รายวัน ไปกู้เงิน
ใช่เพื่อจะเพิ่มทุน ห้า กู้เยอะแค่ไหน
อ่า กู้มา ทีแรกเขาให้แค่ห้าพันเพราะเราจะส่งแค่

อีสานด้วยกัน แต่มันจะแปลกอยู่อย่างเดียวคือเขา อ๋อครับ
ไม่มีลาบเป็ด ลาบเป็ดเขาจะเป็นขายเนื้อขายหมูขายนี่
นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนถูกไหมฮะใช่ นานแค่ไหนถึงจ่ายหนี้หมด
ไม่นาน แต่มัน ก็คือเดือนหนึ่งนี้เราก็ผ่อนหมดแล้วแหละ ไม่นาน ลูกค้าเยอะ
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามาได้มาเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้
ค้าเริ่มมาหาเราก็มีลาบเป็ด มีต้มแซ่บพวกนี้นะ มีปากเป็ด ค่ะ
ก็เลยมายืนพื้นอยู่ที่ลาบเป็ดปากเป็ด ครับ อ่า ค่ะ เมนูขายดีของร้าน
แล้วทำให้เหมือนกับว่าร้านอื่นไม่มี ไม่มี แล้วก็มากินที่ร้านของพี่เรืองเนี่ย
เรียกว่านายเรืองผ่านมรสุมชีวิตมามากมายจนได้รับคำแนะนำจากเพื่อนเพื่อน
ให้มาเปิดร้านลาบเป็ดเพราะด้วยฝีมือการปรุงรสที่อร่อยขั้นเทพ
สุดท้ายครับคุณผู้ชมก็กลายมาเป็นร้านนายเรืองลาบเป็ดจนถึงทุกวันนี้
ถึงแม้ว่าสมัยก่อนรอบจะเต็มไปด้วยร้านอาหารอีสานที่เปิดมาก่อนก็ตาม
แต่ด้วยเมนูลาบเป็ดที่เป็นเอกลักษณ์และมีหนึ่งเดียวในบริเวณนั้น
ก็ทำให้ลูกค้าทั้งใหม่และเก่าเข้ามาลิ้มลองรสชาติ
บอกกันปากต่อปากมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้นั่นเองล่ะครับ
โต๊ะเต็มทั้งทั้งเต็นท์อะนะ
ก่อนยืนรอเลย ยืนรอกันแล้วนะ ต่อคิวรอทานลาบเป็ด แล้วถ้าเป็นร้านอื่นยัง

เอาคืนเอาคืน ทีเราแล้ว ทีเราแล้ว
แต่การเปิดร้านก็ใช่ว่าจะราบรื่น
เพราะนายเรืองเคยโดนหักหลังจากคนใกล้ตัวมาแล้วล่ะครับ

พี่เรืองเคยเจอแบบลูกน้อง โกงไปหักหลังไป อุ้ย ไม่ใช่โกง
คือเขาก็อยู่ด้วยกันกับเรานี่แหละดีคือดีเขาก็ออกกันไป
ไม่บอกเราเขาก็ไปเปิดร้านขายลาบเป็ด เหมือนเอาเอางี้
เอาความรู้เอาสูตรของเราไปเลย ใช่ใช่แล้วก็เป็นเป็นแลกเปลี่ยน
บางคนก็ไปทำลาบเป็ดในเรือง โดยใช้ชื่อ เดียวกัน ชื่อ ในเรืองด้วยเนี่ย
ตอนตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างร้าน เขายัง ขายกันไหมไปได้ก็ คนไม่ถึงปีหรอก
ไม่ถึงเดือนไม่ถึงปีก็เก็บเสือ เก็บเสือไปแล้ว เจ๊งไป อารมณ์ เสือ
คือร้านเขาก็ปิดไปแล้ว ใช่หยุดกันไปหมดนะเลิกกันไปหมดนะ
ชาติอะไรมันไม่เหมือนเจ้าตัวทำ เนาะ หรือ รสชาติแบบที่มันอยู่คนเราถ้ามันไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีอะไรด้วยกัน
หรือไปจากเราไม่บอกกล่าวไม่อะไร อย่างนั้นเราก็ต้องให้คำปรึกษาเราไม่ได้ทิ้งหรอก ค่ะ ใช่
มาบอกดีๆยังให้เลย บอกนะบอกพี่นะลุงหนูจะไปทำนั่นทำนี่
ได้แนะนำหนูให้หน่อยไปอย่างนี้มันพี่ว่ามันน่าจะเจริญกว่านะคนเราถ้าเราทำ
แล้วยังไงถึงได้มาเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้เปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วคะ
ย้ายมานี่หกสอง ปีแล้ว ปีหกสองสองปี เอาจริงๆก็ช่วงโควิดเหมือนกันนะ
แป๊บเดียวก็เจอ โควิดแรกเลย เลย คุณพี่เรืองมีวิธีแก้ปัญหาสู้กับมันยังไงครับ
อดทนมันต้องสู้อะเพราะเรามาขนาดนี้แล้วเนาะ มัน ใช่ ต้องสู้อะไปต่อ
ที่จะไปต่อได้ก็คือเปิด เดลิเวอรี่ ใคร ใครอยากสั่งสมมติอยากกินลาบเป็ดแบบว่าอร่อยถึงถึงเครื่องเลย
ปากเป็ดหลายๆอย่างเนี่ยก็ เดลิเวอรี่ ได้ตอนนี้ มาที่ร้านก็ได้แล้ว กดเลยว่านายเรือ ได้ ตอนนี้ที่ร้านนั่งได้แล้ว
ลาบเป็ด ขึ้นเลยนะครับ ถึง
มีโควิดยอดก็ไม่ร่วงนายเรืองบอกไว้ว่านอกจากรสชาติของอาหารแล้วเขาเชื่อว่าเป็น
ราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชานั่นเองล่ะครับ ไหว้พระทุกวัน ที่ร้านในหิ้งพระ ไหว้พระทุกวัน
มี นี่ก็มีไหว้หลวงพ่อโสธรหลวงปู่ทวด แล้วก็พระ ทั่วไปครับ ไหว้อาหารเจ้าที่ เจ้า ที่ อ่า พ่อโส ธรหลวงปู่ทวด ไหว้เจ้าที่ด้วยเจ้า ที่เจ้า ทาง
ก็มีไอ้ไข่ แล้วก็ไหว้ไอ้ไข่ด้วยอะก็ก็ถือว่าครบอยู่ ทุกมุมอยู่นะคะ เอาเอาทุกทุกจุดเหมือนกันนะ เพื่อความสบายใจนะเราทำมา
ขาย ใช่ไหมคนทำมาค้าขายก็เพื่อความสบายใจ อะส่วนใหญ่จะขอพรเรื่องอะไรฮะอะขายดี ขอพรก็ขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ก็ขอเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกวันทำทุกวัน
ช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
นายเรืองมีสิทธิพิเศษสำหรับแฟนรายการ

ถ้ามาทานที่ร้านในเรืองบอกว่า
แฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงลดเลย นายเรืองลาบเป็ดจากรถเข็นเล็ก

เคล็ดลับความสำเร็จของเขา

เรืองมีเคล็ดลับอะไรที่คิดว่าทำให้เราประสบความสำเร็จมีร้านใหญ่โต
ซื่อสัตย์นะ ใช่ กับ ลูกค้ากับทุกคน ซื่อสัตย์ กับ ลูกค้า

ความ

นายเรืองก็มีสิ่งดีมามอบให้กับแฟนรายการด้วยเช่นกัน
กับสิทธิพิเศษจากร้านในเรืองลาบเป็ดนั่นเองล่ะครับ
สำหรับผู้ชมรายการเศรษฐีป้ายแดงครับค่ะ
ร้านในเรืองลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกบิล
นี่ เมื่อกี้ที่พี่เรืองบอกนะครับ ครับผม ค่ะ
ถ้ามาทานที่ร้านในเรืองบอกว่าเป็นแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
ลดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งบิลนะฮะตั้งแต่วันที่ออกอากาศ ค่ะ
ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
วันนี้ครับนอกจากจะได้กินอาหารอีสานแซ่บๆนะฮะ
ได้ข้อคิดดีจากพี่เรืองแล้วก็ต้องขอบคุณมากเลยนะ

ขอบคุณค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนด้วยนะคะ นี่หมดเวลาของรายการแล้วนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมมีความรู้สึก เฮ้ยมีพลังงานบางอย่างมันร้อนร้อนมันร้อนร้อนร้อนร้อนร้อนร้อนขามากเลยครับโอ้ย ป้าชิ อะไรครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวของฝาก